โจห้าวชนท้ายหนุ่มไม่สำนึก

ขี่มอไซค์มาคันหลังชนตั้มก็ให้ทำไมมอเตอร์ไซค์หรือชนท้ายมอเตอร์ไซค์ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ไอ้น้องคนนี้นะไอ้คนถูกชนลงมา

โอ้โหน้ำแข็งยุ่งแล้วคุณผู้ชมบอกว่าเบิร์ตเล่าผิดหรือเปล่า
พี่เรื่องมันกลับตลปัดกันเหรอคือคนโดนชนลงมาแล้วขอโทษอย่างนี้เหรอ
เอาแล้วไอ้คนชนอะ ก็ต่อยพี่เขาซะ

ปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนไอ้คันหลังที่ชนตามมา
อยู่กันสี่คนแล้วข่าวนี้เท่านั้นแหละครับ
คุณผู้ชมครับลุมเจ้าของรถผู้เสียหาย
เหตุเกิดที่ถนนทะเลหลวงปากซอยสิบเอ็ด
ตะบนบ่อยาวอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาตีหนึ่ง
ตีหนึ่งสามกันยายนที่ผ่านมา

โอ้บัสเอ้ยเองต้องทำบุญแล้วล่ะ
นะบัสอายุยี่สิบนักศึกษาคนนี้พี่เห็นใจเองเหลือเกิน
ปีสองมหาวิทยาลัยรัฐชื่อดังที่เบิร์ตบอก
เบ้าตาแตกเลือดข้างในตาเส้นเลือดฝอยในตาแตก
มีแผลที่แขนขาขาขวาที่เอว
เอาหลักฐานไปร้องขอความเป็นธรรม
นะครับเขาเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุนะพี่นักข่าว
พี่น้ำแข็งผมน่ะขี่ตามถนนมาแล้วผมก็เปิด
เลี้ยวชะลอผมจะเข้าซอยคู่กรณีมาเร็วชนตั้ม
ชนท้ายผมก็ให้คือผมเห็นว่าอีกฝ่ายคงเจ็บแหละ
ผมพยายามจะเข้าไปช่วยเขาแต่กลับโดนคู่กรณี
เรียกเพื่อนมากระทืบผมซะงั้นเพราะผมไปแจ้งตำรวจนี่นี่
มาถึงมาถึงตรงจุดที่เบิร์ตบอกว่าน้องบัสต้องทำบุญแล้วน้องเอ้ย
ไปแจ้งตำรวจตำรวจบอกว่าเออเองไปหาหลักฐานมาด้วย
ผมขอโทษไปก่อนแบบไม่รู้ว่าฝ่ายไหนถูกฝ่ายไหนผิด
แบบขอโทษไปก่อนตามมารยาทครับ จากนั้นเขาแบบมาด้วยอารมณ์ร้อนครับอ๋อ
เข้ามาคนหนึ่งเข้ามาต่อยผมอีกคนเตะหลังครับ
ตกใจครับทำตัวไม่ถูกครับก็เลยไม่ได้ดูป้ายทะเบียนอะไรเลย
เขาบอกให้มาดูกล้องวงจรปิดตามที่เกิดเหตุครับ
แล้วก็ไปแจ้งข้อมูลเพิ่มครับ
ใจร้าย ใจร้ายจริง
ตำรวจสพเมืองสงขลาให้น้องหอบสภาพบาดเจ็บแบบนี้
ไปหากล้องวงจรปิดมาดินะพยานในที่เกิดเหตุมาเล่าแบบนี้คุณผู้ชม
กลุ่มผู้ก่อเหตุเหมือนคนเมาเพราะหนึ่งในกลุ่มนะครับพกขวดมาด้วย
ขวดเครื่องดื่มพยานบอกโหเห็นใจผู้เสียหายแล้วก็แต่ไม่รู้จะช่วยยังไง
รถโดนชนท้ายจะโดนอีกฝ่ายหนึ่งกระทืบซะอีก
แต่คุณผู้ชมนี่แหละครับ
ทำไมเขาถึงไปหานักข่าวกันไปหากันจอมพลังไปหาเอกพบเหลืองประเสริฐ
พอแจ้งนักข่าวปั๊บตำรวจมาเลยครับ
ท่านผู้กำกับการสพเมืองสงขลาสั่งการ
สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนไปตามมาที่วัยรุ่นที่กระทืบน้องเขาเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวจะแจ้งข้อหาทั้งคดีอาญาและคดีจราจรครับ